บอกเลยว่ายกให้เป็นไอดอลขวัญใจเลย
ไปเลยนะคะเขาตลกกัน
แล้วแต่ยูโรเขาเป็นคนแบบว่าตลกด้วยนะจริงเขาชอบปล่อยมุกเวลาฉันไปสัมภาษณ์เชอรี่
เนี่ยพระเอกดังวิกหมอชิดยูโรยศวรรษนะคะ
เขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าพี่แจ๊ดชวนชื่นเนี่ยเป็นไอดอลเลย
เวลาไปงานโชว์ตัวเนี่ยจะเอามุกของพี่แจ๊ดไปใช้เรียกเสียงฮาบนเวทีตลอดเลย
แล้วยูโรเองเขามีความฝันด้วยนะ
อยากจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่แจ๊สสักครั้งหนึ่งเถอะพี่ในชีวิต
เพราะจริงแล้วตัวเองเนี่ยก็เป็นคนตลกนะ
ชอบปล่อยมุกโบ๊ะบะแป๊กบ้างขำบ้างก็ว่ากันไปจ้า

คือมีความฝ่ายฝันอยากเล่นตลกอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ

จริงก็หลายคนนะแต่ที่ชอบก็ชอบชอบพี่แจ๊ดนะครับ

เวลาแบบอยู่กับเพื่อนนี่เราเล่นปล่อยมุกอะไรอย่างงี้บ้างไหม ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยครับก็ฮาบ้างไม่ฮาบ้างตามสไตล์เรา

หมายถึงว่าปล่อยมุกปล่อยมุกไปสามสี่มุก

ฉันเสียงแอร์ดังฮึ่งเลยเออ